คุณผู้ชมมาที่ท้องถนนอีกที่หนึ่งนะคะ
คือสองสามีภรรยาขับรถมาขับรถขนกล้วยมา
แล้วก็เจอด่านของตำรวจแต่ไม่หยุดค่ะแหกด่านฝ่าด่านไป

บอกตำรวจตั้งด่านแบบนี้จะจอดได้ยังไงเพราะมันใกล้ไฟแดง
ขอดูใบขับขี่ก็ไม่มีนะคะ
แล้วกล่าวหาตำรวจด้วยว่าชักปืนข่มขู่
ก็เลยเกิดวิวาทะกันขึ้นค่ะ
ตั้งใกล้ไฟแดงอย่างเงี้ย แล้วมีด่านอะไร คุณไปร้องเรียนเอา
ผมไม่ต้องเรียนได้แต่ผมไม่ให้
ครับ ผมไม่ให้ครับ ผมเสียเวลา
ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลยตั้งด่านยังไง ป้ายอยู่ไหน ด่านโบก แล้วมาโบกใกล้ๆอะแล้วก็รู้ว่ารถคอก ผมเห็นแต่ป้ายต้องอยู่
ก่อนถึงด่านเห็นไหมป้ายเมื่อกี้มีนะครับ แล้วแล้ว

คุณอย่าใช้อารมณ์ กูจะใช้อารมณ์ ผมใช้อารมณ์ คุณอย่าใช้อารมณ์กับผม
ไหน นี่ไม่ใช่อารมณ์ใช่ไหมครับ
คุณนะพวกคุณอะไปเออเอาเลย

อยู่ทำไมผมทำอะไรผิด
ผมทำอะไรผิด ผมพี่ทำอะไรผิด
เออนี่ค่ะโอ้โหทะเลาะกันดุเดือด
โกรธมากคนขับโกรธมากภรรยาที่นั่งมาด้วยก็โกรธ
ตำรวจทำแบบนี้ได้ยังไงผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ทำไมไม่ไปจับผู้ร้ายยาบ้าเยอะแยะไม่จับ

คือตำรวจเนี่ยเขาเรียกคันนี้เพราะว่าเห็นพิรุษ
เห็นพิรุษเห็นว่ารถคันนี้มีพิรุษเขาก็เลยเรียก
แต่เขาก็ไม่จอดขอดูใบขับขี่ก็ไม่มี
ตอนที่เขาท้าให้ตำรวจถ่ายคลิปเนี่ยตำรวจเขาก็ถ่ายไว้นะ
แล้วเขาก็ยืนยันบอกเขาตั้งด่านถูกต้อง

สุดท้ายเนี่ยสองสามีภรรยาถูกตำรวจคุมตัวไปโรงพัก
นะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนสายอินบุรีวังทอ

สองสามีภรรยาก็คือนายอาลองกับนางสาวชาลินี
สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงรู้ไหม
ตำรวจเนี่ยนะคะตรวจค้นรถคันนี้ปรากฏว่า

มียาบ้าสองหมื่นหกพันเมตร
อยู่ในถุงปุ๋ยสีขาววางอยู่ในกระบะท้าย

มีให้เห็นไหมว่าตอนนั้นอากับกิริยาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง
นะแหม่เล่นใหญ่กับตำรวจจริง
สุดท้ายแล้วก็ให้การบอกเขาเอากล้วยมาจากจังหวัดเชียงใหม่

แต่ติดต่อคนรับไม่ได้เขาปฏิเสธค่ะ
ปฏิเสธบอกไม่ใช่เจ้าของยาบ้าสองหมื่นหกพันเมตร

แต่ตำรวจก็นำตัวทั้งสองคนนี้ดำเนินคดีข้อหาร่วมกันมียาเสพติด

แล้วเดี๋ยวคงต้องขยายผลต่อไปค่ะ
โอ้โห นี่ค่ะ
เล่นใหญ่จบอีกแบบหนึ่งเลย นะฮะ แหมทำไม
ทำไมไม่เป็นไปจะตรวจจับยาบ้านี่รถขนกล้วยจะมาจับทำไม
ตำรวจเขาเจอมาเยอะแล้ว นะครับ ค่ะ